ช่วงตลอดตลาด

มะนาวค่ะลูกละหกบาทค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยจ้า
ดูสิว่าปรับเปลี่ยนไหมวันนี้ไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะคะ
หมูเนื้อแดงคงที่เลยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ก็คงที่ ห้า บาทต่อฟองค่ะ